ดูเรื่องโควิดสิบเก้ากันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็มีการพูดถึงไทม์ไลน์กันอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะก็เกิดคำถามไปยังทางสบคด้วยนะคะ
เพราะว่าไปเจอเจอเพื่อนแล้วก็ทำงานร่วมกันในวงการเนี่ยเยอะหลายคนอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะแต่เรามีคำตอบเรื่องนี้มาให้นะคะมีไทม์ไลน์มาให้ดูอย่างละเอียดด้วย
สบคก็ชี้แจงเรื่องนี้แล้วด้วยนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไร

คือผลออกมาเมื่อวานแล้วก็มีโรงพยาบาลเนี่ยมารับไปรักษาแล้วนะครับ
นะฮะสิบหกนาฬิกาไปโรงแรมบรรยันทรีด้วยรถส่วนตัว
มกราคมนะครับ ตอนเก้าโมงเช้าไปโรงแรมบรรยันทรีโดยรถส่วนตัวแล้วไปพักอาศัยอยู่
นะครับขึ้นไปทานอาหารเย็นที่ชั้นดาดฟ้าไปกับเพื่อนแล้วก็คุณแม่
แล้วสามทุ่มกลับไปที่พักที่เป็นคอนโดย่านลาดพร้าว ค่ะ
ช่วง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคมดีเจมะตูมบอกว่าพักอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ
มกราคมตอนเช้าเลยนะครับหกโมงครึ่งไปถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ตึกแกรมมี่

ถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม ห้าโมงเย็นไปทานอาหารที่ร้านย่างเนยแมนชั่นรัชดาซอยเจ็ด
แล้วก็กลับที่พักย่านลาดพร้าว สิบเก้า มกราคมนะครับ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีไปถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ตึกแกรมมี่
นาฬิกาเพื่อนที่ไปทานอาหารด้วยกันเมื่อวันที่เก้ามกราคมนะครับ
วันนั้นนะฮะที่ไปทานอาหารที่โรงแรมอะครับ โทรมาแจ้งว่า ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ใช่ค่ะ
แจ้งผลการตรวจว่าดีเจมะตูมติดเชื้อโควิดสิบเก้า
พอสองทุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพส่งรถโรงพยาบาลมารับไปรักษาตัว
ดีเจมะตูมก็ได้โพสต์ภาพตัวเองอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลนะครับนี่ฮะ
แล้วก็เขียนข้อความขอโทษทุกคนขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
หลังจากที่ทุกคนแสดงความเป็นห่วงไปเยอะนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้หากมีอาการยังไงเนี่ยจะอัปเดตให้ทราบ
ก่อนที่รถพยาบาลจะมารับก็มีการอัดคลิป

และนี่ก็คือโพสต์ภาพที่อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไล่เลียงไทม์ไลน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต้วนัทพรนางเอกดังนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เจอกับดีเจมะตูม

ถ้าไล่เลียงไทม์ไลน์ไปในช่วงเวลาที่
เป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องดูว่าจะติดชงติดเชื้อช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
นางเอกดังนะครับแต้วนัทพรเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดเช่นกันนะครับ

เผยว่าไปตรวจแล้วไปตรวจมาแล้วเหมือนกันแล้วผลเป็นลบนะครับ

แต่แพทย์ให้เฝ้าติดตามอาการและกักตัวสิบสี่วัน
วันนี้แต้วก็โพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์ของตัวแต้วเองด้วยนะครับ
โดยเปิดเผยไทม์ไลน์แล้วก็จะกักตัว สิบสี่ วัน
ก็เปิดเผยตั้งแต่ช่วงสิบเก้ามกราคม

ใช่ค่ะ นะฮะสิบหกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊กกันนะฮะ
สิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาประชุมงานกับเพื่อนนะที่ทองหล่อ
แล้วสามทุ่มแต้วก็กลับบ้าน พุธที่ยี่สิบนะฮะก็คือรู้ข่าวแล้ว
ตูมก็คงจะแจ้งข่าวแล้วนะฮะสิบนาฬิกาเนี่ย คุณแต้วก็ไปตรวจโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลรามคำแหงเป็นไรทูนะฮะแล้วสิบเอ็ดนาฬิกากลับบ้าน
สิบสี่นาฬิกาผลออกมาก็คือเป็นลบก็คือไม่ติด นะสิบแปดนาฬิกาก็รู้ผลจากมะตูมว่า ค่ะ
มะตูมเนี่ยติดโควิดสิบเก้าแต่ว่าที่ไปตรวจเพราะว่าเพื่อนของมะตูมเขาโทรมาบอก
ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะมะตูมก็เลยบอกเพื่อนเพื่อนก็เลยไปไปตรวจด้วยนะครับ
ก็จะเริ่มกักตัวสิบสี่วันนะฮะ ที่คุณแต้วบอกเอาไว้นะครับ
แม้ว่าผลจะเป็นลบนะฮะแต่จะกักตัวสิบสี่วันนะฮะ

ยังไงก็ต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันแล้วจะไปตรวจอีกครั้งคือพุธที่สามกุมภาพันธ์
ถ้าผลเป็นบวก คุณแต้วบอกว่าก็สวัสดีค่ะคุณโควิด อืม
แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จัก โอ้สองรอบตั้งแต่ผู้จัดการใช่ไหม ค่ะ

แต้วเองก็ชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยของคุณแม่ด้วยนะครับ
บอกว่าได้แยกที่นอนกับคุณแม่ตั้งแต่คืนอังคารที่สิบเก้า
ที่ตอนนั้นรู้ข่าวว่าเพื่อนของมะตูมติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็จองโรงแรมให้แม่ไปพักในช่วงห้าวันแรกต่อจากนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องมีการยื่นผลตรวจโควิดสิบเก้าของแม่
แล้วจะเช็คอินเข้าโรงแรมนะฮะ
แล้วก็ให้ความมั่นใจสำหรับคนที่ได้เจอกับตัวของคุณแต้วก่อนวันอังคารที่สิบเก้ามกราคม
มั่นใจได้เลยว่ามีความเสี่ยงต่ำมากที่จะติดเชื้อ

คนที่เจอคุณแต้วก่อนจะถึงบ่ายโมงสิบเก้า

หลังจากนี้จะรอผลนะฮะทั้งตัวเธอแล้วก็คุณแม่นะครับ
คุณแต้วก็โพสต์คลิป เองเสร็จบอกขอมอบเพลงนี้ให้คุณพี่โควิด สิบเก้า เราเจอกันแล้วนะ เป็นไม่เป็นมาว่ากันค่ะจะสู้ รอบนี้พีคสุดแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะสู้ อืม อื
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคน เดี๋ยวดู นะคะ นี่เป็นวันเริ่มต้นกักตัวอย่างจริงจังวันที่หนึ่ง
ก่อนหน้านี้ก็เต้นกับมะตูมเอาไว้วันที่เจอกันสิบเก้ามกราคม

ที่เจอกับคุณมะตูม
คือในส่วนของดีเจมะตูมเนี่ย
ทางนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่า
ดีเจมะตูมหรือว่านายเตชินพลอยเพชร
ถือว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายนะครับ
ดังนั้นจุดที่มีการติดเชื้อเนี่ย
ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าก็คือการไปรับประทานอาหารร่วมกับเพื่อน
เมื่อวันที่เก้ามกราคมซึ่งเป็นวันเสาร์ที่เก้ามกราคมวันนั้นนะฮะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรนะ
เพื่อนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโควิดสิบเก้าจนเพื่อนไปตรวจ
แล้วเพื่อนก็บอกมาเมื่ออังคารสิบเก้ามกราคมว่าติดโควิดสิบเก้า
เพราะฉะนั้นนะครับวันที่ ได้รับเชื้อเนี่ยมีความเป็นไปได้ก็คือวันที่เก้ามกราคม
คนที่สัมผัส กับดีเจมะตูมในช่วงก่อนวันที่เก้ามกราคม
อย่างเช่น เจ็ดแปด มกราคม อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าถือว่าไม่เสี่ยง
นะฮะ ใช่ค่ะก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ
เพราะว่าถือว่าดีเจมะตูมยังไม่ได้รับเชื้อ
เนื่องจากเขาเป็นวงรอบที่เจอเพื่อนคนที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยคือเจอวันที่เก้ามกราคม
คนที่เสี่ยงเสี่ยงมากคือ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มกราคม
เพราะระยะฟักตัวของโรคที่สั้นที่สุดคือสองวัน
อย่างเช่นถ้าวันนั้นดีเจมะตูมเจอเพื่อนที่ติดโควิดสิบเก้าวันที่เก้ามกราคม
แล้วติดเลยเนี่ยระยะฟักตัวเนี่ยมันจะอยู่สองวัน

เมื่อวานเพื่อนดาราก็ไปตรวจกันเยอะใช่ไหม
เห็นข้อความที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการแชร์ภาพ
กับเพื่อนศิลปินดารานักแสดงหลายภาพ
ต้องเอาให้ชัดนะคะต้องเอาให้ชัด
เขาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าและเขาก็กักตัวกันทุกคนนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ผลตรวจนะคะซึ่งผลตรวจโควิด สิบเก้า คือไม่ติดเชื้อ
มกราคมไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเรียบร้อย
แล้วมีการโพสต์ผลตรวจว่าเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ครั้งล่าสุดก็คือตั้งแต่สามมกราคมแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย
แต่เพื่อความสบายใจคุณต้นหอมก็ถือโอกาสตรวจโควิด สิบเก้า
เพื่อความมั่นใจของทุกคนด้วยนี่ค่ะผลตรวจเป็นลบ
ในส่วนของคุณต้นหอมเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องกักตัวด้วยซ้ำนะคะ

แล้วก็หอมเนี่ย เพิ่งออกจากโรงพยาบาลในการ ท้องเสียแล้วก็ตรวจโควิดมา
ฉะนั้นผลหอมเป็นลบ ฉะนั้นใครก็ตามที่ร่วมงานกับหอม
เพิ่งร่วมงานกันไปสบายใจได้นะคะ
แล้วไปโพสต์ไปแชร์กันค่อนข้างมั่วแล้วเขาก็จะได้รับผลกระทบกันด้วยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วคือไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเนี่ย
แค่เปิดกระจกแล้วก็เขาก็ตรวจแบบนี้เลยนะคะแล้วก็รอผลแค่นั้นเอง
ทีนี้ค่ะคุณฟรอยนัทพงศ์ค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพ เสร็จแล้วเหรอครับ
ตอนที่ไปตรวจโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับดีเจมะตูมแต่คุณฟรอยเนี่ยเขาไปเชียงใหม่
ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงก็เลยขอไปตรวจเชื้อโควิด๑๙
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจและกักตัวสิบสี่วันเรียบร้อยนะคะ
นี่ค่ะก็มีการโชว์ผลกันด้วยนะคะคุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
ก็อัดคลิปชี้แจงบอกว่าเธอไปอัดรายการแฉแต่เช้า
ได้เจอกับดีเจมะตูมแต่เจอกันในระยะห่าง
เพราะด้วยความที่เธอเองเป็นแม่ลูกอ่อนก็ค่อนข้างจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ
แต่ ก็เพื่อความ สบายใจ ของ ครอบครัว เมื่อ วานนี้เดินทาง ไปตรวจหาเชื้อโค วิดสิบเก้า ทันที สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะได้เช่นเคย ไม่มีอะไร จะต้องหายอีกต่อไปนะค
ผลตรวจออกมาเป็นลบค่ะแต่เธอก็ขอกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
ส่วนดีเจบุโกะค่ะก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ไม่ได้จัดรายการกับดีเจมะตูมมาสองปีแล้วครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้เจอกัน
ตอนนี้ที่ตึกแกรมมี่ก็ปิดตึกฆ่าเชื้อหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะ
ตัวเองก็จะเดินทางไปตรวจโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
เนี่ยค่ะก็มีการฝากผ่านสื่อเหมือนกันนะดีเจบุ๊กโกะนะคะ
บอกว่าเวลาแชร์ไทม์ไลน์แชร์ภาพอะไรต่างเนี่ยอย่าแชร์กันแบบไม่ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าหลายคนเขาก็จะได้รับผลกระทบกันไปนี่ค่ะ
คือทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดสิบเก้าของดีเจมะตูมในครั้งนี้นะคะ
อันนี้ดีเจมะตูมเขาออกมาบอกเองด้วยนะคะ
ติดที่งานที่เขาไปกินข้าวกับเพื่อนวันที่โรงแรมที่กรุงเทพวันที่เก้ามกราคม ใช่ค่ะ
คืออันนี้เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่ามีผลกระทบเยอะ
อย่างเมื่อคืนนี้มันมีจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดภูเก็ตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่น้องมะตูมไปมา
ซึ่งน้องมะตูมเนี่ยไปมาตั้งแต่วันที่สามแล้วกลับมาก็เกินสิบวันยี่สิบวันแล้ว
อย่างเชียงใหม่มะตูมบอกว่ามีคนบอกว่าที่ได้ยินมานะคะบอกว่าติดมาจากเพื่อนที่มาจากเชียงใหม่
ซึ่งจังเชียงใหม่เขาก็มีการล็อกดาวน์ของเขาแล้วกักตัวเขาไม่มีผู้ติดเชื้อมาแบบเป็นจำนวนเกือบสิบวันแล้ว
อย่างภูเก็ตเองก็ค่อนข้างที่จะ safety เพราะว่าน้องเขากลับมาจากเรือหลายวันแล้ว
ดังนั้นเวลาจะเสพข่าวที่บอกว่าตามไทม์ไลน์ต่างๆเราต้องเราต้องค่อนข้างที่จะมีสติด้วยแล้วก็แล้วก็ดูให้ชัดเจน
คุณผู้ชมคะท่ามกลางกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของดีเจมะตูมติดโควิด สิบเก้า
ก็มีกรณีนักแสดงหนุ่มอย่างคุณแท็กพระรันยูโพสต์ข้อความให้กำลังใจดีเจมะตูมว่าเดี๋ยวก็หาย
แต่กลับมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นที่ว่าเป็นดาราแต่เป็นคนรู้จักให้กำลังใจไม่เหมือนกับตอนที่เคยโพสต์
คนที่ติดโควิดสิบเก้าคนอื่นก่อนหน้านี้เลยทำไมเป็นดาราด้วยกันแล้วกลับให้กำลังใจ
ลักษณะประมาณนี้นะคะคุณแท็กก็ตอบไปแบบค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรเหมือนกัน
ยิ่งศักดิ์เนี่ยนะฮะ เป็นผู้ที่เคยเจอดีเจมะตูม นะแล้วก็มีคำถามว่า ค่ะ
จากกัญชาและกัญชงเนี่ยในงานเนี่ยโอ้โหรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยคุณอนุทิน

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

คุณกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการด้วย
แล้วต้องกักตัวกันอีกไหมเนี่ย อืม
วันนี้นะครับรัฐมนตรีสาธิตได้โพสต์

ก็คือเพจหมอตีสาธิตปิตุเตชะ
บอกว่าเป็นผู้ไม่มีความเสี่ยงกรณีอาจารยิ่งศักดิ์จึงไม่ต้องกักตัว
หลังจากอาจารยิ่งศักดิ์แจ้งต่อสื่อและสังคมว่า
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับดีเจมะตูมเมื่อต้นสัปดาห์นี้
และได้มาร่วมงานกับรัฐมนตรีอนุทินรัฐมนตรีสาธิตรัฐมนตรีกนกวรรณ
คือถ้าดูตามวงเนี่ยเท่ากับว่าคุณสาธิตคุณอนุทินหรือว่ารัฐมนตรีกนกวันเนี่ย
เป็นวงสองแล้ว อาจารยิ่งศักดิ์นี่คือวงหนึ่ง ใช่ค่ะ
เพราะได้เจอมะตูมโดยตรงค่ะนะฮะหลังจากทราบข่าวนะครับ
ทางรัฐมนตรีสาธิตบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจเชื้ออาจารยิ่งศักดิ์ผลออกมาเมื่อเช้านี้
อาจารยิ่งศักดิ์คือผลเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อาจารยิ่งศักดิ์ไม่ติดเชื้อนะฮะเพราะฉะนั้น
ได้ถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบาดวิทยาแล้ว
เมื่ออาจารยิ่งศักดิ์ตรวจเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยมีผลเป็นลบ
เพราะฉะนั้นบรรดารัฐมนตรีที่เจอกันในงาน
จึงไม่ใช่ผู้เสี่ยงสูงเป็นเพียงผู้สัมผัส
กับผู้ที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนติดเชื้อ
อย่างอาจารยิ่งศักดิ์อาจจะต้องกักตัวค่ะ

แม้จะเป็นลบก็ต้องกักตัวแต่ว่ารัฐมนตรีที่เจอในงานนี้
เจออาจารยิ่งศักดิ์ไม่ได้เจอดีเจมะตูม
จึงไม่ต้องกักตัวเพราะถือว่าอยู่วงที่สอง ค่ะ
แต่ก็จะปฏิบัติตัวตามมาตรการของกรมควบคุมโรคติดต่อนะคะ
มาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าทุกอย่างเนี่ยก็บอกว่าจะมีการปฏิบัติตัวตามนั้น

ทีนี้ค่ะมาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
โศกสบคค่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายค่ะ
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ
ซึ่งตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบแปด ราย
จากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน สามสิบเจ็ด ราย
และกลุ่มผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกันโรค สิบเจ็ด ราย
รวมผู้ป่วยสะสมนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะแต่ผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
มีต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สิบเอ็ด รายนะคะ เช่นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่พบในจังหวัดสมุทรสาครค่ะจากการมาตรวจที่โรงพยาบาลเองเนี่ย
หกสิบสาม ราย ตรวจหาเชิงรุก ยี่สิบเก้า ราย กรุงเทพ สิบสี่ ราย
ตัวเลขตรงนี้ยังไม่รวมกรณีของดีเจมะตูมนะคะ ครับ
เพราะว่าต้องรอการสอบสวนโรคนะคะนายแพทย์ทวีสินพูดถึงกรณีของดีเจมะตูมว่า
คือตอนนี้ค่ะยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าดีเจมะตูมเป็นซุปเปอร์สเปรดเดอร์ของวงการบันเทิงหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกแบบนั้นได้ แต่ก็ขอบคุณดีเจมะตูมที่บอกไทม์ไลน์ทั้งหมด
ซึ่งคนสัมผัสก็จะแยกแยะได้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงแค่ไหน
ตัวเองควรตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หรือควรกักตัวเองหรือไม่
จากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปซึ่งตัวเลขในส่วนของดีเจมะตูม
จะไปรวมกับตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันพรุ่งนี้นะคะ

ถ้ากระบวนการการเปิดเผยชุดข้อมูลของตัวเองออกมาอย่างดี
ก็จะ รับทราบแล้วก็จะพยายาม แยกแยะได้ว่าตัวเองเนี่ย
มีความเสี่ยงกับเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถ้าใกล้ชิดกันมากๆนั่งกินดื่มนะครับ
ในระยะที่ใกล้กว่าหนึ่งเมตรที่เราเคยพูดกันเนี่ย
มันก็มีความเสี่ยงที่สูงเพราะฉะนั้น
ต้องจะได้ผลก็คือคนที่สัมผัสในระดับใกล้ชิดกับดีเจท่านนี้
เกิดความตื่นตัวด้วย แล้วก็แยกกักตัวเองนะครับ
เหมือนกับที่ อาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้ที่ อยู่ใกล้ชิด
ก็ออกมาบอกว่าไปตรงนู้นตรงนี้ก็ขอกักตัวเองมา
อย่างนี้เป็นความรับผิดชอบในเรื่องของส่วนตัว
ใส่แค่เฟสชิลอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันโควิดสิบเก้าได้
คือในแพทย์ทวีสินแนะนำว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยและเฟสชิลอีกชั้นหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ
ด้วยความที่ว่าละอองน้ำลายเวลาเราพูดเนี่ยค่ะก็จะกระเด็นออกมาข้างนอก
คนที่อยู่ข้างก็มีโอกาสสัมผัสได้
โดยเฉพาะถ้าอยู่ในสถานที่ปิดนะคะมันก็จะอากาศน้ำลายมันก็จะวนเวียนอยู่ในลักษณะแบบนี้
แต่บอกกันว่าของเราสองคนมีฉากกั้นอยู่นะตอนนี้นะคะ